เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปเก็บอากาศหนาวมาเผื่อ

แต่วันนี้เนี่ยมีหนึ่งเรื่องที่ผมขึ้นรถแท็กซี่ไม่ว่าคันไหนก็ตามแต่นะครับ

เพราะว่าต้องขอพี่เขาเร่งแอร์ทุกเครื่องทุกคัน
ร้อนใช่ไหม ค่ะร้อนมากที่เขาบอกว่าตอนนี้คือเมื่อไหร่จะหนาวสักทีนะครับ
พี่เขาถามผมผมเลยบอกว่าเดี๋ยวพี่รอดูคุณคุปตนันดีกว่า
จะได้คำตอบชัดเจนกว่า คุณคุปตนันจะมาบอกว่าทำไมบางพื้นที่ยังร้อนถึงร้อนมาก
บางพื้นที่ยังเจอฝนสาเหตุติดตามได้ในช่วงจับตาเตือนภัยครับ
สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
จับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะตั้งแต่วันหยุดสุดสัปดาห์นี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า
ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างทั่วไทย
ต้องฟังการพยากรณากาศดีนะครับเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่ามีหลายพื้นที่เลยทีเดียว
มีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักในขณะที่อุณหภูมินั้นก็มีการคาดการณ์ว่าจะลดต่ำลง
โดยจากการตรวจสอบอุณหภูมิวันสองวันนี้พบว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ยังได้สัมผัสอากาศเย็นๆลมเย็นๆในตอนเช้านะครับรวมไปถึงอาจจะมีหมอกเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะตามยอดดอยต่างตามภูเขาต่างหมอกอาจจะหนาเป็นพิเศษ
ดังนั้นการใช้รถใช้ถนนต้องเพิ่มความระมัดระวัง
โดยอุณหภูมิต่ำสุดบนยอดดอยยอดภูเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด องศาไปจนถึง สิบสี่ องศาเซลเซียส
ส่วนอุณหภูมิพื้นราบครับต้องติดตามดีๆเพราะว่าหลังจากนี้ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยวันนี้จากการตรวจสอบพื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่มีอากาศเย็นสบาย
อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
ถ้าหากเราดูแล้วจะสังเกตว่าปกคลุมในหลายพื้นที่
เหนือนั้นเน้นบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกนะครับ

ส่วนบริเวณทางตอนกลางเริ่มมีสีเหลืองปรากฏ
ก็หมายความว่าอากาศนั้นค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวในช่วงเช้านะครับ
คำนวณต่อไปวันพรุ่งนี้ครับพื้นที่สีเขียวนั้นปกคลุมเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนภาคอีสานครับเริ่มอุ่นๆขึ้นโดยเฉพาะบริเวณทางตอนล่างครับต่ำสุดในวันพรุ่งนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า ไปจนถึง ยี่สิบ องศาเซลเซียสคำนวณต่อไปนะครับในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับอาจจะร้อนเป็นพิเศษในช่วงกลางวัน
และที่สำคัญวันเสาร์จะสังเกตว่าพื้นที่สีเหลืองนั้นปกคลุมเกือบทั้งภาคในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
มีอยู่บางส่วนเท่านั้นที่ยังมีพื้นที่สีเขียว
แต่ว่าบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับอากาศนั้นจะเย็นลงครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียต
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับอย่างที่บอกแล้วครับว่าความชื้นที่เยอะแบบนี้

สังเกตว่าบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
ฟ้าค่อนข้างเปิดนะครับแดดจึงแรงในตอนกลางวัน
ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ครับกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
โดยกลุ่มเมฆเหล่านี้เองถ้าหากเราคำนวณแล้ว
ก็พบว่าเป็นกลุ่มเมฆที่สามารถที่จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกชุกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
จากพื้นที่สีเขียวที่จะปรากฏต่อไปนี้
จะสังเกตว่าในพื้นที่ภาคใต้นั้นมีพื้นที่สีเขียวปรากฏอยู่

โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนล่างฝั่งอ่าวไทยอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ

ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป

พบว่าจะมีคลื่นกระแสลมจากทิศตะวันออก
เหนียวนำเอาความชื้นเหนียวนำเอาฝนมาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรา
พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ภาคตะวันออกภาคกลางรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่

ต้องระวังหน่อยเพราะว่าอาจจะเกิดเรื่องของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น

ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าช่วงระยะเวลาดังกล่าว
คาดการณ์นะครับว่ามวลอากาศเย็นจากบริเวณทางตอนบนนั้น
สีฟ้าครับจะเริ่มค่อยแผลลงมา
กลุ่มบริเวณทางตอนล่างอย่างต่อเนื่อง
แน่นอนครับการแผลลงมาเนี่ยนะครับอากาศเย็นนั้นก็จะไปช้อน
เอาอากาศที่มีอุณหภูมิสูงก็คือความชื้นสูงนั้น

ตกลงมาได้ในช่วงแรกของการแผลลงมานะครับ
ดังนั้นในระยะนี้เองสุดสัปดาห์นี้เอง

อย่างที่ได้ย้ำเตือนนะครับการตรวจสอบสภาพอากาศ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ